ที่มีผู้หญิงคนนึงเขาบอกว่าถูกโจรเข้าไปปล้นแล้วก็ฆ่าเธอจนตาย
ตำรวจสืบไปสืบมาบอกว่าคนที่ทำนั้นเป็นแม่แท้ของเขา
แต่ล่าสุดแม่คนนี้ท้าสาบานว่าถ้าเกิดเขาเป็นคนทำขอให้เขามีอันเป็นไป
แล้วซัดทอดว่าคนที่ทำน่าจะเป็นพี่ชายของตัวเขาเป็นคนฆ่าหลานนั่นเอง

สั้นแบบนี้คุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบเก้าปีชื่อว่าชนทิชา
ถูกคนร้ายเอาไขควงแทงจนเสียชีวิตในบ้านพักอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
คนร้ายขโมยเงินไปห้าพันหลบหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเอ็ด เมษายน
ต่อมาตำรวจสภบางขันขอสารอนุมัติหมายจับคนร้ายแต่กลับเป็นหมายจับแม่ของผู้ตาย
คือนางประทีปจินดาวงอายุห้าสิบสี่ปี
เนื่องจากว่ามีหลักฐานแล้วก็ข้อมูลชี้ชัดได้ว่าผิดวิสัยความเป็นแม่ไม่ติดตามคดี
เรื่องของหลักฐานในบ้านกับคำให้การก็ไม่ตรงกัน
ก็เลยออกหมายจับว่าแม่เนี่ยฆ่าลูกสาวโดนข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แต่ล่าสุดแม่คนนี้ท้าสาบานว่าฉันไม่ได้ฆ่าลูกฉันเลี้ยงมาใครจะไปฆ่า
ถ้าฉันทำขอให้ฉันมีอเมนไปแล้วซัดทอดว่าลุงนี่แหละน่าจะเป็นคนฆ่าหลาน
น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องความขัดแย้งมรดกนะฮะ
ล่าสุดลุงคนนี้ชื่อว่านายทวีปรักเกลืออายุห้าสิบเก้าปี
ก็เป็นพี่ชายของนางประทีบยืนยันผมไม่ได้ขัดแย้งกับนางประทีบ
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเนี่ยไม่พอใจผมคิดว่าผมเป็นศัตรูกันนะ
เพิ่งมารู้กันตอนที่ แม่ผู้ตายไปสัมภาษณ์สื่อพอได้ฟังก็ตกใจมาก
เพราะตำรวจแจ้งว่าสงสัยว่าคนก่อเหตุเป็นแม่
ลุงเองก็ทำใจไม่ได้ที่น้องสาวจะไปฆ่าลูกตัวเองก็เลยไม่ได้ไปนะฮะ
สำหรับเรื่องที่ดินที่นางประทีบกล่าวหาว่าเขาในกันแกล้งยืนยันว่าเขาไม่ได้แกล้ง
ที่ดินนั้นเป็นที่ดินมรดกนะฮะซึ่งตัวเขาเองเนี่ยยินดีให้ญาติพี่น้องผ่านได้
ผ่านได้เลยแต่หากขายให้คนอื่นจะไม่ให้ผ่าน
ทำให้ที่ดินในส่วนของนางประทีพเนี่ยขายไม่ได้แต่นางประทีพเนี่ยเอาไปจำนองกับธกสซะ
ส่วนปมเหตุที่ทำให้นางสาวชนทิชาเสียชีวิตเนี่ยนะนายทวีปบอกว่าจริงผู้ตายเนี่ยไม่มีเรื่องชู้สาว
ไม่มีศัตรูแล้วจะเป็นเหตุผลอะไรทำให้เสียชีวิต
หลังก่อเหตุตำรวจก็ยังคงวนเวียนอยู่ที่บ้านตลอดทั้งวันตลอดเวลานะครับ
ตัวคุณลุงเชื่อมั่นว่ามาจากเรื่องที่ดินเพราะว่าที่ดินของนางประทีพเนี่ยเป็นที่ดินสอปกร
ซื้อขายไม่ได้นะแต่ก็มีที่ดินอยู่ผืนหนึ่งเนี่ยสิบหกไร่เป็นของนางสาวชนทิชาผู้ตาย
สามารถขายและปลดหนี้ได้ โดยที่ผ่านมาผู้เป็นแม่เนี่ยขอให้ลูกขายตลอด
แต่ลูกสาวไม่ยอมขายนอกจากนี้นะฮะยังพบว่าระหว่างที่ส่งเจ้าหน้าที่ไปดูศพนางสาวชนทิชาเนี่ยไปชนะสูตรเนี่ย
แต่ผู้เป็นแม่กลับนำที่ดินจำนวนสิบหกไร่ของลูกสาวที่เพิ่งตายเนี่ยไปขายเลยครับ
ได้เงินมาสองล้านบาทแล้วเอาเงินไปถ่ายบ้านทั้งที่ลูกสาวเพิ่งตายนะครับ
อีกหนึ่งเรื่องน่าสนใจน่าแปลกใจมาก

ผิดสังเกตทำไมนาง ประทีพเนี่ยนะฮะ
เขาเอามะนาวไปบีบใส่เลือดของลูก
แล้วแม่เนี่ยคือนางประทีบอ้างว่าเป็นพิธีกรรม
เพื่อให้สามารถจับคนร้ายได้คือต้องเอามะนาวไปบีบใส่เลือด
ที่ออกมาจากศพนะฮะแต่เขาก็ไม่รู้ว่าพิธีกรรมนี้มันมาจากอะไร
เป็นการสะกดวิญญาณหรือเปล่าที่นางทวีปทำเนี่ยเขาก็ไม่ทราบ
ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าใครเป็นคนฆ่าผู้หญิงคนนี้
แต่กลับกลายเป็นว่าพี่น้องสองคนก็ซัดทอดกันไปซัดทอดกันมา
ก็ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วใครเป็นคนทำต้องรอตำรวจสรุปอีกทีหนึ่ง